คุณผู้ชมคะเรื่องเฉาในวงการผ้าเหลืองนี่มีมาเป็นรายวันเลยเหมือนกันนะคะ

เรื่องนี้ถอดสบงทรงดื่มเหล้าเคล้าเคลียร์เด็กนั่งดริ้งแล้วจะชิ่งเพราะว่าตังค์ไม่พอจ่าย
ทีนี้ทำยังไงเขาก็จับกันสิจะรุมสกรรมกัน
และที่สำคัญทุกคนในร้านไม่รู้นะว่าผู้ชายคนนี้คือพระค่ะ
ทั้งหมดสามพันใช่ไหม มา ไปไหน เอ้า แล้วไม่ แม่ ไปไหน

ไปไหน ไม่มี ใครเข้าไปหรอก ยาอ่อน พี่เอา บัตร
พี่เอาบัตรมาแล้วก็บอกรหัสเดี๋ยวพวกหนูไปกดอ่าเอาบอก

เอาบัตรมา อ้าว ก็ผมไม่ได้พกมา โอ้โหดูสิเห็นไหม
คือเด็กในร้านผู้หญิงนะพูดมึงมึงกูกู

บอกว่าจูบเขาจกเขาแล้วประสานหรือเปล่า

แล้วไปดื่มน่ะค่าเหล้าทั้งหมดอะ

ทีนี้ค่ะเจ้าของร้านอาหารที่สัตหีบชนบุรีเนี่ยนะคะ
ก็ต้องพาผู้ชายคนนี้นะไปที่โรงแรม

แล้วปรากฏว่าแจ้งเจ้าหน้าที่

คุณผู้ชมเห็นมุมนี้ไหมมุมที่แอบ
นี่คือจีวอนเพราะอะไร

ใส่สบงห่มจีวอนเตรียมจะหนีอยู่แล้ว
ทุกคนล้อมจับตัวไว้ได้อยากให้ดูจังหวะนี้จังเลยค่ะ
โอ้โหคุณเนี่ยค่ะคือตำรวจนะนะพอไปถึงแล้วพยายามให้เขาเปิดประตู
แต่ว่าเขาก็แสดงพฤติกรรมไม่สำรวมเลยค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านก็ตะโกนด่าตะโกนด่าจนสุดท้ายเนี่ยเปิดประตูเข้ามา
แล้วตำรวจก็เลยคุมตัวได้นำพระรูปนี้อืม
นำผู้ชายคนนี้ค่ะไปสอบปากคำที่สพสัตหีบ
ทราบชื่อคือพระมหาสมภพคล้ายหนองลีอายุสี่สิบสองปี
ศึกษาระดับประเรียนธรรมสี่ประโยคนะ
แล้วตอนแรกตอนที่นำตัวไปสอบ
คือเขาก็ปฏิเสธค่ะบอกว่าไม่เคย
ไม่เคยไปนั่งดื่มไม่เคยไปนั่งดริ้งไม่เคยไปนั่งกินอะไรเลย

คือเขาแค่บอกว่าดื่มเบียร์ในห้องพักสองขวดเฉย
แต่พอตำรวจอะนี่ดูคลิปนี้ใครใช่หรือเปล่า

ก็คือดื่มแล้วเอาตังค์ไปไม่พอมีอยู่เจ็ดร้อยไม่พอจ่าย

ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องนิมนต์พระครูประหลัดวินัยธีรโย
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพประสาทเตาถ่านเนี่ยนะคะ
มาศึกแล้วก็ต้องดำเนินคดีกับ อดีตพระรูปนี้
ซึ่งเจ้าของร้านเขาบอกนะว่าอดีตพระรูปนี้
แต่งตัวเหมือนแบบคนทั่วไปเลย
คือก็ พอมาถึงปั๊บก็สั่งเบียร์ดื่มตั้งแต่ตอนเย็น
ตั้งแต่ตอนเย็นมาจนถึงร้านปิดเลย
แต่พอไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยก็เลยกลายมาเป็นประเด็น

เหตุการณ์แบบนี้สะเทือนวงการผ้าเหลืองข่าว
มันมีออกมาบ่อยไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้

ก็ถูกดำเนินคดีไป ใช่ ประเรียนทำสี่ประโยคเลย